หนุ่มป่วยซึมเศร้าตายแต่ทำไมมีร่องรอยปริศนากัน
คือไอ้รอยที่บอกว่าเป็นรูตรงโหนกแก้มรอยที่ตาซ้ายมีคราบเลือด
รวมถึงแผลที่นิ้วมือขวาเนี่ยมันมาจากอะไรมันมาจากสิ่งไหน
ซึ่งทางตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชนะคะก็ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชม
บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอเมือง
ซึ่งไปเจอศพของนายกีรติ ผลกลับหรือว่าในเฟิร์สอายุ ยี่สิบสาม ปี
คือเสียชีวิตอยู่ที่ห้องนอนชั้นสองอยู่บนเตียงเลยนะคะ
ลักษณะนอนตะแคงกอดหมอนข้างแล้วคุณผู้ชมที่เบลออยู่ตรงนู้นน่ะ
หนกแก้มตรงขวาเป็นแผลรูมีเลือดไหลออกมา
แล้วที่ตาซ้ายมีคราบเลือดติดอยู่
มีแผลที่นิ้วมือขวาอีกหนึ่งแผล
สิ่งเหล่านี้แหละทำให้ญาติสงสัย
แล้วมันไม่ใช่แผลใหญ่นะคุณมันไม่ใช่แผลแบบแทงฆ่าปาดคอนะคะ
ญาติก็เลยสงสัยว่านี่โดนทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
ทีนี้ทางหมอโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชชนะสูตรพลิกศพแล้ว
ไม่ได้เจอแผลที่โดนทำร้ายร่างกายบริเวณอื่นเลย
แล้วเนี่ยน่าจะตายมา สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงในห้องนอน
ดูในห้องซิมีรอยลื้อค้นอะไรมีรอยการต่อสู้อะไร
เจอแต่ถุงยารักษาโรคแล้วก็ยาโรคป่วยซึมเศร้าอะค่ะ
ทีนี้ทางแม่ของผู้ตายบอกว่าตัวแม่เองเนี่ยนะ
จริงแม่ก็จะไปมาระหว่างที่ทำงานอำเภอลานสกา
กับที่บ้านนี่แหละก็จะมีญาติที่เป็นผู้ชาย
พักอยู่ที่บ้านแต่ก็นอนคนละห้องกับเกียรติลูกชาย
แล้วลูกแม่น่ะก็เป็นคนเงียบไม่ได้มีปัญหาทะเลาะอะไรกับใคร
ญาติโทรมาบอกบอกว่าเนี่ยลูกชายปิดห้องเงียบมาสองวันแล้วนะ
เคาะประตูเรียกกิรติกิรติก็ไม่เปิด
ทีนี้พอปีนบันได เข้าทางประตูอีกด้านหนึ่งเลยนะ
ก็เห็นว่าเอ้านี่คือเสียชีวิตอยู่เหรอนอนตายอยู่บนเตียง

แค่นอนอยู่จุดผีบอกเขาเป็นโรคซึมเศร้ากันก็ดูแต่กับปีนี่น้องพอจะปีตุ้งไปอาทิตย์เดียวนี่ปกติก็นอนกับปีอยู่กับปีตลอดพี่ไม่ได้ทิ้งรู้รู้ก็ต้องห้ามว่ากินยากัน
น้องก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง ไม่มีเรื่องเผื่อรบกับเพื่อนเลยมันไม่มีเนาะพวกเพื่อนเขาก็ไม่ใช่มีเยอะเท่าใด แต่เพื่อนคนอื่นไม่มีเรื่องก็ไม่รู้คือดอกเพื่อนบอกลูกเพียนคือมันไอ้เรื่องดนไม่มีดนอยู่เลวเรื่องแบบนั้น นี่แหละค่ะซึ่งทางคุณหมอเองก็แจ้งพ่อกับแม่นะคะว่า
ลูกชายเสียชีวิตจากอาการป่วยด้วยโรคประจำตัว
แล้วแผลล่ะที่บอกว่าแบบโดนเป็นรูเป็นรู
คืออะไรอาจจะโดนพวกสัตว์ประเภทหนูหรือแมลงสาปคุณกัดแทะ
โหนกแก้มที่บอกเป็นรูแล้วก็มือขวาที่เป็นแผล
คือเป็นแผลหลังจากตายนะ
แต่ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยต้องดู
ถ้าเกิดว่าแม่ยังติดใจอะไรก็ต้องส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียด
แล้วก็ค่อยมอบร่างให้กลับไปทำพิธีตามศาสนา
เพราะการชนสูตรเบื้องต้นน่าจะเป็นเรื่องของสัตว์กัดแทะนะที่หมอบอก
แต่ว่าผลชนะสูตรอย่างละเอียดจะเป็นยังไง
ต้องรอว่าคุณพ่อคุณแม่จะอนุญาตให้ชนะสูตรต่อหรือเปล่า
แต่ตอนที่ชนสูตรเบื้องต้นเนี่ยคือคุณแม่คือก็พูดขึ้นมาเหมือนกันนะว่า
ที่บ้านหนูเยอะพูดเหมือนกัน
นี่ไงแม่เขาก็เลยพอหมอเขาบอกว่าแผลจากสัตว์